แต่ตอนนี้นึกถึงอาหารการกิน
วันนี้เราต้องกินแล้ววันนี้เรายังไม่ได้กินเลย

เขานำเมนูธรรมดานี่นะคะ
เอามาออกแบบมาปรุงมาตกแต่งให้ไม่ธรรมดาค่ะ
จะอเด็ดอะไรแค่ไหนไปกันเลย
ตลอดกินวันนี้เราจะพาไปบุกหาความอร่อยกันถึงสองร้านกับเมนูอาหารที่ใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปเพื่อเพิ่มความอร่อยให้กับเมนูธรรมดาให้แตกต่างมากยิ่งขึ้น
ที่นิยมกินเป็นอาหารเช้าพร้อมกับโจ๊กหรือเครื่องดื่มร้อนในยามเช้า
แต่ใครจะไปรู้ล่ะครับว่ายังมีอีกหนึ่งร้านเก่าแก่ในกรุงเทพที่นำปลาท่องโกธรรมดาธรรมดามารังสรรค์ให้กลายเป็นเมนู
ปลาท่องโกที่ไม่เหมือนใครกับร้านปลาท่องโกคาเฟ่คาเฟ่แบบไทย
ผสมกลิ่นอายความเป็นจีนได้อย่างลงตัว
เกิดมากว่า แปดสิบ ปีแล้วฮะ
สมัยก่อนจะใช้ชื่อว่าปาท่องโก๋โต้รุ่ง
จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยใช้ชื่อเป็นปาท่องโก๋คาเฟ่
เมนูดั้งเดิมแรกๆที่มา
ก็คือคนเขาอยากจะมาทานปลาท่องโกสังขยาและปลาท่องโกไอศครีม
แต่มาเดี๋ยวนี้เราได้นำเสนอปาท่องโก๋เป็นของหวาน
และของขาวในเวลาพร้อมกัน
การที่เอาปาท่องโก๋ไปย่างก็คือมันยุคหนึ่งมีปาท่องโก๋ทอด

เราก็จะมาย่างเพื่อลีนน้ำมันออก
Feel ของปาท่องโก๋ความรู้สึกรสชาติของปาท่องโก๋

และปลาท่องโกะเนี่ยมันสามารถทานได้หลากหลายมาก
ส่วนเมนูชูโรงที่ทำให้มีชื่อเสียงโด่งดัง
ก็หนีไม่พ้นปลาท่องโก
ที่นำมาปรุงแต่งให้กลายเป็นอาหารขาว
ไม่ว่าจะเป็นปลาท่องโกยำทรงเครื่องทะเล
อัดแน่นไปด้วยของทะเลแบบสด
ปรุงรสด้วยน้ำยำสูตรเด็ดของทางร้าน
หรือจะเป็นปลาท่องโกพริกเผาหมูเส้น
หนึ่งในเมนูแนะนำของร้าน
ที่นำปลาท้องโกกรอบ
มาปรุงรสกับน้ำพริกเผาแบบไทย
โรยหน้าด้วยหมูเส้นแบบนี้ล่ะครับ
และอีกหนึ่งเมนูน้องใหม่มาแรง
กับปลาท่องโกสะเต๊ะ
ที่จับปลาท่องโกมามัดรวมกับหมูสะเต๊ะนุ่ม
ทานไปพร้อมกับน้ำจิ้มสุดเข้มข้น
รับรองความอร่อยแบบไม่เหมือนใครเลยจริงครับ

เพราะนอกจากเมนูปลาท่องโกขาวแล้ว
ที่นี่ก็ยังมีเมนูปลาท่องโกสไตล์ของหวาน
ครองใจใครหลายคน
กับปลาท่องโกย่างหลังจากทอด
ทำให้กรอบนอกนุ่มในแบบสุด
ราดด้วยน้ำซอสสังขยาสีเขียวหอมกลิ่นใบเตย

หรือจะเลือกรับประทานแบบควบคู่
ไปกับไอศครีมหลากหลายรสชาติ
ก็ชื่นใจแบบสุดไปเลยล่ะครับ
ใครอยากมาทานปลาท่องโกอร่อยที่ไม่เหมือนใคร
และเมนูเด็ดอื่นอีกมากมาย
มากันได้เลยครับที่ร้านปลาท่องโกคาเฟ่
ถนนพระสุเมนเขตพระนคร
ตรงข้ามวัดบวรนิเวศราชวรวิหาร
ไปต่อกันกับร้านที่สองกับเมนูชาวเหนือ
ที่แต่ละเมนูถูกปรุงแต่งอย่างพิถีพิถัน
การันตีความเดือดแบบสุด
กับร้านข้าวซอยอย่างเดือด

ร้านน้องใหม่ย่านทาวน์อินทาวน์
พร้อมสูตรเด็ดที่ส่งตรงมาจากลำปาง

ก็มาจากไอเดียคือผมอยากเปิดร้านข้าวซอย

มีวันหนึ่งแฟนผมเนี่ยทำข้าวซอยให้กิน
รู้สึกว่าอร่อย แล้วไม่เหมือนใคร
ก็เลยเฮ้ยเปิดร้านดีกว่า
ก็เลยพัฒนาสูตรแล้วก็กลายมาเป็นร้านข้าวซอยอย่างเดือดเนี่ยครับ
เมนูสูตรเด็ดของร้านก็คือ
ข้าวซอยที่สามารถเลือกได้เลยล่ะครับว่า
จะกินเป็นหมูเนื้อหรือไก่

ทางร้านก็จะปรุงรสและตุ๋นออกมาเป็นอย่างดี
รสแซ่บเข้มข้นไม่มีกลิ่นคาว
และที่พิเศษกว่านั้นนั่นก็คือ
เขาได้มีการคิดค้นสูตรพิเศษ
ที่เพิ่มเติมความคิดสร้างสรรค์ลงไป
จนกลายเป็นเมนูที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะประจำร้าน
อย่างข้าวซอยแห้งเนื้อโคขุน

ที่นำไปตุ๋นกับน้ำข้าวซอยจนเนื้อนุ่ม

ที่ช่วยเพิ่มความอร่อยมากยิ่งขึ้น
อีกหนึ่งเมนูขายดีกับลาบคั่วเหนือ
ที่มาพร้อมกับรสชาติเผ็ดนำ
หอมเครื่องเทศแบบสุด

ที่มาแล้วต้องสั่งรับประทาน
นั่นก็คือยำเส้นโก้
ยำเส้นกุ้งเนี่ยเป็นเมนูที่ผู้หญิงกินเยอะมาก

กินแล้วมันกินมันหยุดไม่ได้อะครับ
ผมก็ปรับให้มันเป็นรสชาติ
ของคนที่คนเมืองสามารถกินได้

ยำเส้นโก้นะครับจะไม่เหมือนใครครับ
หากใครอยากทานข้าวซอยเดือดสูตรลำปาง

กับรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของทางร้าน
สามารถมากันได้ที่ร้านข้าวซอยอย่างเดือด
ถนนศรีวราหน้าหมู่บ้านทาวน์อินทาวน์

ตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงสองทุ่มครับ
ข้าวซอยนี่ที่ทาวนอินทาวน์

อยู่ตรงบางลำพูอะตรงแยก

ไม่อยากจำ อร่อยจริงเพราะว่าดิฉันเคยไปทาน แต่ร้านเขาอร่อย
มาแล้ว นะเป็นเมนูดีๆที่แบบคนทานปลาท่องโกปกติเดี๋ยวเขาจะกลัวอ้วนไงแต่ อันนี้เป็นปลาท่อง โกย่าง อร่อยครับค่ะ อื ม อ๋อ อยู่แถวไหนนะ